ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่กรสินนะฮะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีเขาทะเลาะกับภรรยานะครับทะเลาะกับภรรยาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยออกจากบ้านไป
บอกว่าเดี๋ยวจะไปนอนที่เถียงนา สุดท้ายเอาไปเจอเป็นศพ อยู่แถวนั้น
มีร่องรอยที่ทางญาติญาติทางครอบครัวทางภรรยาบอกว่าโอ้โหฆ่าตัวตายหรือว่าถูกฆาตกรรมเนี่ย
มันมีร่องรอยลักษณะเหมือนกับลื่นถลายลงไปด้วยนะครับนี่ฮะตรงจุดเนี้ยนะครับ
แล้วก็มีบาดแผลที่ศีรษะด้วยนะครับที่เหนือหูด้านซ้ายด้วย คงไม่ใช่ฆ่าตัวตายแล้วละมั้ง
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งสอบสวนหาสาเหตุอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบหกสิงหาคมนะครับ
อยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านลาด
ตำบลหลักเมืองอำเภอกรรมรสัยจังหวัดศรีสะเกด ตรงนี้นะฮะที่เป็นเถียงนาท้ายหมู่บ้าน
นายสมมาตรศรีชัยวานอายุสี่สิบเจ็ดปี เสียชีวิตลักษณะนอนหงายอยู่ในนาข้าวติดกับคันนา
ศีรษะมีบาดแผลยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีบาดแผลบริเวณเหนือหูด้านซ้าย
ส่วนตามร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ นี่ฮะ ห่างไปสักสิบเมตร มีไฟฉายแบบคาดศีรษะตกอยู่หนึ่งอัน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเอง ล้มอยู่ที่ถนนด้วยนะฮะจักรยานยนต์สีแดงดำ
ห่างจากจุดเจอศพประมาณหนึ่งร้อยเมตร เป็นจุดเถียงนาที่นายสมมาตรใช้เป็นที่นอนเฝ้านาข้าวนะครับ
เถียงนาเนี่ยมีเครื่องตัดย่าอยู่มีขวดน้ำอัดลมสีเขียวมีกระป๋องยาฆ่าย่า ที่ยังมี ยาฆ่าย่าเหลืออยู่นะครับ
ส่วนใต้เถียงนามีรองเท้าแตะของผู้ตายมีขวดเหล้าเก่าด้วย มีเศษอาหารด้วยแต่เศษอาหารเนี่ยคาดว่าเกิดจากการอาเจียนนะฮะ
นี่ก็เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ เพื่อความชัดเจนตำรวจได้ส่งศพของนายสมมาตรไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เพราะว่าญาติญาติติดใจสาเหตุการตาย ว่าเอ๊ะจะฆ่าตัวตายหรือว่าฆาตกรรมเพราะว่าถ้าฆ่าตัวตาย ทำไมมีบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็ที่หูนะครับแล้วก็มีร่องรอยลักษณะของการลื่นถลายจากคันนาลงไปข้างล่าง
พอเดี๋ยวสักพักนึงพออารมณ์ดีก็จะกลับมาที่บ้าน
เย็นวันที่สิบห้าสิงหาคมนางอังคณาบอกว่า มีปากเสียงกับ
นายสมมาตรสามีอีกแต่คราวนี้ทะเลาะกันรุนแรงนะครับแรง
กว่าทุกครั้งถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน หลังจากนั้นนายสมมาตร
สามีก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านบอกว่าจะไปนอนที่เถียงนา
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหนึ่งกิโลเมตร ช่วงสายสิบหกสิงหาคมก็คือวัน
รุ่งขึ้นชาวบ้านไปเจอรถจักรยานยนต์ของสามีล้มอยู่ที่
ข้างทางแต่ไม่เจอตัวสามีนะครับ พอไปตามหาเนี่ยเอ้าไปนอน
เสียชีวิตอยู่ที่นาข้าวนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น
เลาเป็นคนอารมณ์ร้อนน่ะแหมแต่ว่าบ่หัวซาย่างออกย่างหนีค่ะ
คุยกันก็ไปนอนหน้าแค่นั้นทะเลาะกันก็ไปนอนหน้าสอง
มื้อคุยกันแล้วมีเวียกแล้วก็ถาม ถามกะเครียดกะเครียดกัน
ไปตามปกติของเขา ตายนี่ประจำเลยเดือนที่ผ่านๆมา
เป็นประจำเลย อยากตายอยากตายว่าอยากตายเฮ็ดหยังเท่า
เจ้าอยากตายเฮ็ดหยังเจ้าบ่อยากอยู่นำข่อยบ่คันตายไป
สิสบายเมื่อยตายไปก็สิสบายอิหยังประมาณนี้
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาเก็บหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุ
แล้วแล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้วเนี่ยทางนาง
คณะภรรยาบอกว่าก็อยากจะทำพิธีชาปนกิจศพสามี
ทันทีนะฮะเพราะว่าตามประเพณีของชาวบ้านในพื้น
ที่เนี่ยถ้าตายลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ต้องรีบชาปนกิจ
นะครับ เนื่องจากเห็นว่าเสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติ แต่ว่า
ญาติญาติของนายสมมาตรเนี่ยเขาทักทวงเอาไว้ เขา ค่ะ
บอกว่ามันยังไม่ชัด มันจะฆาตกรรมหรือเปล่าก็เลยขอ
ให้เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับก็
เลยส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัด
ที่จังหวัดศรีสะเกดนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่
กาลสินนะครับ ทีนี้พอความผิดปกติต่างๆในพื้นที่เนี่ย
เท่าที่ญาติเขาติดใจสงสัยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับถ้าไปดูนะครับ
ก็คือต้นข้าวมันมีลักษณะการล้มนอนราบลงไปเหมือนกับถูกลาก
จะถูกฆาตกรรมแล้วก็ลากศพมาทิ้งในนาข้าวหรือเปล่า
เพราะต้นข้าวแถวพื้นที่คันนาเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับล้ม

ส่วนนายสมมาตรเองญาติบอกว่าไม่เคยมีทีท่าว่าจะฆ่าตัวตาย ค่ะ
แล้วไม่มีโรคประจำตัวด้วยอายุเพิ่งสี่สิบเจ็ดปี
แล้วทำไมครอบครัวเนี่ยนะครับ ถึงจะรีบเร่ง ชาปนกิจศพ
อันนี้ทางญาติญาติเขาก็มีคำถามนะครับก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะฆ่าอำพรางอะไรหรือเปล่านะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่เจอศพของนายสมมาตรนะครับอยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านลาดที่ตำบลหลักเมืองที่กาฬสินธุ์นะครับ
ได้คุยกับคนที่เจอศพคนแรกชื่อว่านายวิระ ซึ่งพบว่ายังมีกระเป๋ารองเท้าแตะ
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างของนายสมมาตรเนี่ยอยู่แถวเถียงนา
คุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปเจอกับนายวิระที่เจอศพคนแรก
จุดที่เจอศพนายสมมาตรห่างจากเถียงนาไม่ไกลนักนะครับ
มีร่องรอยต้นข้าวล้มเป็นทางยาวอยู่บางต้นเนี่ย ก็ล้มแบบเป็นกลุ่มอยู่ใกล้ๆกัน
ตรงนี้นะฮะ นายวิระบอกว่าวันเกิดเหตุมีเพื่อนบ้านไปเห็นรถจักรยานยนต์อยู่ทางเข้าเถียงนา
จอดล้มอยู่ แต่ไม่เห็นนายสมมาตรเจ้าของรถ ก็เลยวานกันให้ช่วยตามหา
เถียงนาก็เจอแต่ข้าวของเครื่องใช้แต่ไม่เจอตัว
เขาก็เลยเดินไปตามแถวนาข้าว แล้วไปเห็นต้นข้าวเนี่ยล้มเป็นทาง
ด้วยความสงสัยก็เลยเดินตามไปดูเรื่อยก่อนจะไปเจอนายสมมาตรนอนเสียชีวิตอยู่ในนาข้าว
ศัยได้เรียกนางอังคณาภรรยา
ของผู้เสียชีวิตและลูกทั้งสองคน
รวมถึงญาติของนายสมมาตรมาทำความเข้าใจแล้วก็ชี้แจงนะคะ
หลังนำศพไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมแพทย์ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิต
เกิดจากเลือดออกในกระเพาะอาหาร

ว่าเกิดจากเหตุฆาตกรรมฆ่าตัวตายหรือโรคประจำตัว
เพราะว่าต้องรอผลการพิสูจน์ศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอหลักฐานหลายอย่างค่ะ
ที่อาจจะเชื่อมโยงไปถึงสาเหตุการเสียชีวิต
โดยเฉพาะยาค่าย่านี่นะคะกับน้ำอัดลมที่ไปเจอที่เถียงนาค่ะ
นายสุนทรเกรดเหมอายุห้าสิบแปดปี
พี่ชายของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าญาติจะไม่ชาปนกิจศพนะคะ
กว่าคดีจะชัดเจนว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ว่านี่คือเหตุฆาตกรรมหรือนี่คือการฆ่าตัวตาย
คือนายสุนทรมองว่ามันดูแล้วมีความผิดปกติอยู่หลายอย่าง
อยากจะตรวจสอบให้ชัดก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
กินธรรมดากินคือบ้านคือเมืองเขานี่แหละ ก็กิน ปกติของคนทั่วไปของคนทำงานในหมู่บ้านในชุมชน คุณผู้ชมคะ

บ้านพักของพี่ชายของนางอังคณาภรรยาผู้เสียชีวิตนะคะ
ไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ได้ข้อมูลมาว่าน้องสาวกับนายสมมาตรเนี่ยทะเลาะกันบ่อยค่ะ
แต่ก็เป็นเรื่องทั่วไปตามภาษาสามีภรรยา
ไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นที่โอ้โหจะทำให้หนีไปฆ่าตัวตาย
ถึงขั้นนั้นมันไม่น่าจะใช่นะคะ
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใครด้วยอะค่ะ
มีนะ ไม่มี ไม่ค่อยจะมี ถ้ามีอะไรแกก็จะพูดกันตรงๆเลยว่าเอออย่างง้นอย่างนี้ทำไมไม่ทำไปอย่างนี้ พูดจริงๆเลยไม่ ไม่มี
มีใครไปรู้ว่าสถานการณ์ของแกจะกินยาหรือไม่กินยา
ทีนี้ค่ะคนในครอบครัวเขาก็เลยตกลงกันว่า

เก็บไว้ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดบ้านเกิดนะคะ
แล้วก็จะยังไม่ทำพิธีชาปนกิจนะคะ
กว่าคดีจะมีความชัดเจนนะคะ
เพราะว่ามันเจอยาค่าย่าอยู่ที่เถียงนาด้วย ใช่ค่ะ
ก็ต้องรอผลว่าในร่างกายมีไม่มีอะไรแบบไหนยังไงนะครับ
ทุกผู้ชมครับล่าสุดนางอังคณาภรรยาผู้เสียชีวิต
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสพกรรมรสัยนะครับ

สามีดื่มเหล้าแล้วทะเลาะกับเธอ
ก่อนจะพาเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้าน

เธออ้างว่าตอนนั้นเนี่ยสามีขึ้นนั่งทับตัวเธอไว้ด้วย
แล้วใช้มีดปลายแหลมกรีดที่หน้าผากเธอ
จนตอนนั้นต้องร้องขอชีวิตแล้วก็เกลี้ยกล่อม
สุดท้ายนายสมมาตรสามีก็ยอมใจอ่อน
พาเธอออกมาจากป่ามาที่เถียงนา
แล้วขอร้องให้เธอเนี่ยอย่าเอาเรื่องที่ถูกทำร้าย
อันนี้เธอบอกนะฮะมาให้ข้อมูลกับตำรวจล่าสุดนะครับ
แล้วเธอก็บอกว่าวันที่สิบห้าสิงหาคม
หลังจากทะเลาะกับสามี
เธอก็ เห็นว่าสามีเนี่ยไปบอกลาแม่ยาย
แล้วขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
ตอนนั้นทุกคนก็ไม่ได้เอกใจเพราะว่าทุกครั้งก็เป็นแบบนี้

แล้วสามีก็ขอร้องเธอว่าอย่าเอาเรื่องนะครับ
มีพยานนะเธอบอกว่ามีพยาน
เห็นว่าสามีของเธอพอขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเนี่ย
ไปซื้อของในตัวอำเภอกรรมรสัย
จอดรถจักรยานยนต์อาเจียนอยู่ข้างถนนในหมู่บ้านด้วย
แล้วก็มีน้ำเขียวกับกระป๋องยาค่าย่าอยู่ข้างตัว
รวมถึงมีคนได้ยินเสียงคนร้องด้วยความเจ็บปวด
อยู่ที่จุดที่นาที่พบศพ ค่ะ
ขณะที่ลูกชายของผู้เสียชีวิตนะครับบอกว่าก็เสียใจกับการเสียชีวิตของพ่อ
แม้ว่าก่อนหน้านี้พ่อกับแม่จะทะเลาะกันบ่อย
แต่พอหายโกรธกันพ่อก็กลับเข้าบ้านทุกครั้ง
ครั้งนี้ลูกชายบอกว่ายังติดใจอยู่นะฮะ
อยากให้ตำรวจพิสูจน์ความจริงให้ได้ว่าตกลงแล้ว
พ่อเสียชีวิตจากสาเหตุใดกันแน่
กับแม่ทำสวนกับแม่ปกติ ก็ดีกัน ก็ดีกัน พ่อเป็นโรคประจำตัวไหมครับ ไม่มีครับมี ถ้าเหนื่อยก็มีมีอาการหอบอยู่
คือต้องรอผลการชนะสูตรเรื่องสารพิษต่างๆในร่างกายนะ ฮะที่จะออกมานะครับรอผลอยู่แต่ว่าทีนี้ที่ญาติติดใจเรื่องของรอยลื่นหรือว่ารอยลากที่คันนาใกล้ๆเถียงนา ค่ะ อื
ก่อนจะไปถึงศพที่อยู่ที่นา

จากการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยพบว่าน่าจะเป็นการลื่นของผู้ตายเอง
ของตัวผู้ตายเองอาจจะเมาหรือว่าอาจจะดื่มยาอะไรมา
แล้วก็ทุลนทุลายมาแล้วก็มาลื่นตกลงไปตรงนี้
เสียชีวิตตรงนี้หรือเปล่านะที่ต้นข้าวล้มคล้ายคล้ายรอยลากเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมานอนทับอยู่แถวนี้เป็นเวลานาน
หรือว่าดิ้นแล้วก็ค่อย ลื่นถลายไปอะไรแบบนี้นะฮะ